อีกหนึ่งคดีที่เราตามกันต่อเนื่องก็คือคดีเจ้าสัวเปรมชัย

หนึ่งในนั้นก็คือครอบครองงาช้างโดยไม่ได้รับอนุญาต
ประเด็นนี้ข้อหานี้เจ้าสัวเปรมชัยได้รับการประกันตัวไปวงเงิน สามแสนบาท
แล้วก็สารมีเงื่อนไขคือห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เจ้าสัวเปรมชัยขออนุญาตศาลนะบอกว่าจำเป็นต้องไปทำธุระที่ต่างประเทศ
สารท่านก็เลยอนุญาตให้ไปต่างประเทศแต่ต้องกลับมารายงานตัว
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเกิดภาพแบบนี้เกิดขึ้น
คือเจ้าสัวเปรมชัยวันนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เดินทางไปรายงานตัวต่อศาลค่ะ
ผู้ต้องหาคดีครอบครองงาช้างเป็นช้างป่าแอฟริกาโดยไม่ได้รับอนุญาต
วันนี้เดินทางเข้ารายงานตัวต่อสารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
หลังจากที่สารท่านอนุญาตให้เดินทางไปต่างประเทศค่ะ
นายเปรมชัยเปิดเผยว่างานในต่างประเทศมีธุระเรื่องสำคัญไม่อาจจะส่งตัวแทนไปดำเนินการแทนได้ครับ
พร้อมยืนยันเมื่อเสร็จภารกิจแล้วก็จะกลับมารายงานตัวต่อสารตามกำหนดด้วย
ส่วนเรื่องของคดีที่ทางพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดมีความเห็นแย้งกับอายการนั้นเนี่ย
เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนต่างคนต่างทำหน้าที่ไม่ได้ขอแสดงความคิดเห็นครับ
คือก่อนหน้านี้นายเปรมชัยถูกแจ้งข้อหาทั้งหมดสิบสามข้อหาด้วยกัน
หนึ่งในนั้นคือคดีครอบครองงาช้าง
คดีนี้เป็นคดีที่พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่า
บกปทศได้นำตัวนายเปรมชัยมายื่นคำร้องฝากขังต่อสาร
ข้อหาครอบครองงาช้างซึ่งเป็นซากสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
คดีนี้สารท่านก็พิจารณาอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวโดยตีราคาประกันคือวงเงิน สามแสน บาท
และไม่อนุญาตให้นายเปรมชัยเดินทางออกนอกประเทศเว้นแต่ว่าสารท่านจะอนุญาต
โดยสารอาญานะคะได้นัดให้นายเปรมชัยมารายงานตัวอีกครั้งหลังครบกำหนดฝากขัง ครั้งที่สี่
รวม สี่สิบแปด วันในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ